ผู้ชมครับหลังจากที่เกิดเหตุเด็กชายวัยสิบสี่ปีใช้ปืนไปไล่ยิงผู้คนในห้างสยามพารากร

เสียชีวิตไปสองบาดเจ็บก็อีกหลายคนนะครับ
แน่นอนว่ามันมีคำถามตามมาว่าเอ๊ะพ่อกับแม่ของเด็กวัยสิบสี่ปีคนนี้เนี่ย
จะไม่ออกมาพูดออกมาบอกหรือแสดงความรับผิดชอบขอโทษอะไรยังไงบ้างเหรอ
ดูภาพล่าสุดค่ำวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ที่วัดผาสุกมณีจักรอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
นี่คือหนึ่งในผู้ที่เสียชีวิตนะฮะคนหนึ่งคือนักท่องเที่ยวสาวชาวจีน อีกคนนึงเป็นชาวเมียนมา
เป็นลูกจ้างของร้านค้าที่เอาเงินไปฝากเข้าแบงค์ที่สยามพารากรพอดี
ก็คือนางสาวเมย์เมียวหรือว่าตันวัยสามสิบปี
นี่คือพ่อของเด็กชายวัยสิบสี่ปีนะฮะ
เดินทางมาที่วัดผาสุกมณีจักรที่ปากเกร็ดนนทบุรีวันนี้

เพื่อมากราบขอเข้ามาศพของตะวัน

วัยสามสิบปีที่ถูกลูกชายใช้ปืนยิงจนเสียชีวิต
พร้อมกับมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาจำนวนนึงให้กับนายจ้างของตะวัน
จากนั้นก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
บอกว่ามาร่วมแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ทางครอบครัวเองก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก
ที่ทำให้เกิดความสูญเสียต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ในฐานะพ่อของผู้ก่อเหตุและตัวแทนของครอบครัว
ยืนยันว่าไม่ได้อยากให้มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
แล้วเหตุการณ์นี้ก็ส่งผลกระทบ ต่อชื่อเสียงภาพพจน์ของประเทศไทย
อยากขอโทษเจ้าหน้าที่ทุกคน
ที่ต้องมาเดือดร้อนกับการกระทำของลูกชาย
ส่วนประเด็นเรื่องลูกชาย มีคลิปไปซ้อมยิงปืนใช่ไหม ใช่ค่ะ
อายุเพิ่งสิบสี่ปี ผู้สื่อข่าวถามว่าตกลง
พ่อได้พาไปไหมมีผู้ปกครองไปด้วยหรือเปล่า
พ่อของเยาวชนชายคนนี้ไม่ขอให้รายละเอียดนะครับ
บอกว่าขอไปให้การในชั้นศาล
ส่วนเรื่องคดีของลูกชาย
ทางคุณพ่อของเด็กชายวัยสิบสี่ปีบอกว่า
จะไม่ประกันตัวลูกชายนะครับ

ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย
และเพื่อรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้น

พิธีสวดศพล่าช้า
เนื่องจากต้องประสานงานเรื่องคดีของลูกชาย
จึงยังไม่มีเวลาในช่วงแรก
ส่วนรายละเอียดทั้งหมดเรื่องของคดีที่เกิดขึ้น

ทุกอย่างที่ ลูกผมกระทำไปนะครับอย่างไรผมก็จะขอรับผิดชอบเท่าที่สุดที่ผมจะทำได้

ความรับผิดชอบในเรื่องบรรเทาเยียวยา

ก็ต้องขอโทษคนอื่นด้วยที่

ที่เป็นผู้ที่บาดเจ็บคนอื่นผู้เสียชีวิตคนอื่น
ที่ผ่านมาที่ผมยังเพิ่งออกมา

ผมต้องจัดการเรื่องกฎหมายนะครับ
ผมไปสถานีตำรวจนะครับขึ้นศาลนะครับ
แล้วก็ตอนนี้ลูกผมก็ไม่ได้ประกันตัวนะครับ
พอรู้สึกว่าต้องรับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
ไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมานะครับ

ผมไม่อยากให้ประเทศเสียหายนะฮะ
ครับ
ก็มีคำถามมาจากสังคมถึงครอบครัวของคุณพ่อค่อนข้างเยอะ
มาถึงวันนี้แล้วคุณพ่ออยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ว่าที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ก็เรื่องขบวนการทางกฎหมายผมก็ขอให้ให้ดำเนินการต่อไปนะครับผม

ก็ส่วนเรื่องอื่นผมคงจะตอบตอนนี้ไม่ได้
มันอยู่ในเรื่องของศาลอยู่นะครับผม
ก็เป็นภาพที่เข้าไปเคารพศพของ น้องตะวัน
แล้วก็คุยกับนายจ้างไม่ได้เจอกับครอบครัวของน้องตะวันนะฮะ ค่ะ
ทางพ่อของเด็กชายวัยสิบสี่ปีก็ได้ ฝาก ค่าช่วยเหลือเยียวยา
ไว้กับทางนายจ้าง แม่ของตะวันที่เดินทางมาถึงไทยเมื่อ สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ
วันนี้มีเจ้าหน้าที่ของสถานทูตเมียนมาประจำประเทศไทย
แล้วก็เพื่อนร่วมงานของตะวันเดินทางไปรับที่สนามบินสุวรรณภูมิ
และจะมาร่วมงานศพ ลูกสาววันพรุ่งนี้
มีนายจ้างเก่าของตะวันนะฮะชื่อคุณเป๊กนะครับเป็นนายจ้างตั้งแต่เมื่อปีสองห้าหกสี่นะครับ
บอกว่าไปรับตะวันมาจากศูนย์ดูแลผู้ป่วย เพื่อมาดูแลแฟนของ เธอที่เป็นเส้นเลือดสมองแตก
ตะวันดูแลให้อยู่สองปีจากที่แฟนพูดไม่ได้สามารถกลับมาพูดได้แล้วก็หายดี
จากนั้นตะวันก็ย้ายมาทำงานกับบริษัทในปัจจุบัน ซึ่งก็ยังพูดคุยติดต่อกันตลอด
หลังเกิดเหตุ พอแฟนทราบเรื่องตะวันถูกยิงเสียชีวิตที่พารากอน เขาเสียใจมาก เสียใจจนร้องไห้ไม่หยุด
ก็พยายาม จะแชทถามตะวันนะในช่วงวันเกิดเหตุแต่ตะวันเนี่ยไม่ตอบหลังจากทราบข่าวแล้วไม่แน่ใจว่าเอ๊ะใช่หรือไม่ใช่อย่างไร
จนกระทั่งนี่ฮะ ที่ตอนนั้นแชทไปถามนะอดีตนายจ้างพอเขารู้ข่าวที่พารากอนเขาก็เอ๊ะไม่รู้ใช่หรือไม่ใช่นะ
ว่าเอ๊ะใช่ตะวันที่เรารู้จักหรือเปล่าเนี่ยพยายามถามไปไม่ตอบเลยนะฮะที่ป้าเป๊กถามไปนะครับ
จนกระทั่งเอารูปที่มีในโทรศัพท์มือถือเนี่ยมาเปรียบเทียบกับรูปที่เป็นข่าว
ผู้เสียชีวิต ถึงรู้ว่าคือคนเดียวกัน วันนี้ก็เลยเดินทางมาเคารพศพครับ
ท่านรองภูมิกับการสอบสวนสนปทุมวันเป็นตัวแทนของภูมิกับการ

ให้กับทางครอบครัวของตะวันด้วยนะครับ
ค่ะ คือตั้งแต่เกิดเหตุมา
สิ่งที่ทุกคนพูดถึงอยู่ตลอดเวลาก็คือ
ทำไมไม่เห็นผู้ปกครองของคนก่อเหตุ

ออกมาแสดงความเสียใจอะไรบ้างกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ล่าสุด นอกจากคำให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้แล้วเนี่ย
มีการออกมาเป็นเอกสารเป็นแถลงการขอโทษ

ศูนย์อำนวยการบริหารสถานการณ์ค่ะ
เขาได้รับการติดต่อจากผู้ปกครองของเด็กสิบสี่ปีคนนี้เนี่ย

ผมและครอบครัวรู้สึกเสียใจอย่างยิ่ง
และขอโทษอย่างที่สุดกับผู้เสียชีวิต
ผู้ได้รับบาดเจ็บและครอบครัว
รวมไปถึงเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลตำรวจเจ้าหน้าที่รัฐ
ทั้งของประเทศไทย จีน เมียนมา ลาว และทุกฝ่าย

จากการกระทำของลูกชายของเรา

ที่ไม่ได้สื่อสารต่อสาธารณะให้เร็วกว่านี้

ผมและครอบครัวอยู่ในระหว่างกระบวนการ

ลูกชายเราถูกควบคุมตัวไว้ในสถานพินิษฐ์
โดยผมและครอบครัวไม่ได้ยื่นขอประกันตัว

ให้ความร่วมมือกับทางการอย่างเต็มที่
เราเสียใจและตกใจอย่างมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และน้อมรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างเต็มที่
เท่าที่เราสามารถจะกระทำได้

เราจะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ

รวมทั้งบรรเทาและเยียวยาผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนี้
ลงชื่อผู้ปกครองของเด็กที่ก่อเหตุค่ะ
เขาก็ส่งมาเป็นทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะ

วันนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
ไปเยี่ยมผู้ที่บาดเจ็บ
จากเหตุไล่ยิงในห้างสยามพารากรนะครับ
ที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนะฮะ

แล้วก็มอบเงินเยียวยาเพื่อเป็นขวัญกำลังใจด้วยนะครับ